ของหนุ่มคนหนึ่งฮะหนุ่มเป็นหนุ่มพิการแขนสองข้างเนี่ยแขนแขนไม่มี
แต่ว่าชีวิตนี้ต้องสู้ต่อฮะดังนั้นเลยไปลุยสนามสอบภาคกภาคขอของการรับราชการเมื่อวานนี้
ที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตฮะคนชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ
คือหนึ่งเนี่ยสายตาคุณจะต้องยาวขนาดไหนในการที่จะทำข้อสอบนี้
เพราะว่าก้มลงไปไม่ได้ถ้าก้มลงไปขาจะเขียนข้อสอบไม่ได้
ดังนั้นหนุ่มคนนี้สู้ชีวิตทุกวินาทีใช้ตีนใช้เท้าฮะในการกำดินสอ
กำดินสอเพื่อกากบาทในวงกลมวงกลมเนี่ยตอบข้อสอบฮะเหตุการณ์นี้ศูนย์ สอบธรรมศาสตร์รังสิต
นี่คือการสอบรับราชการเป็นการสอบท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อย
หนุ่มคนนี้อาจจะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาก็แล้วกันนะฮะ
พร้อมกับข้อความลิขิตฟ้าหรือจะมาสู้มานะตน ต้องใช้พลังทั้งหมดในการสู้ฮะโอ้โหจริง
แล้วก็มีการขอทางเพจเนี่ยได้มีการขออนุญาตพี่คนนี้แล้วนะฮะในการที่จะขอเอาพี่มาลงในเพจของธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ปรากฏว่าพอโพสต์ไปแป๊บเดียวฮะคนกดไลค์มหาศาลอลังการ
และคนคอมเมนต์มาเป็นจักรวาลคอมเมนต์อะไร
คอมเมนต์ว่าขอให้พี่สอบได้เถอะ
ขอให้แบบบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พาพี่เข้าไปอยู่ในชุดราชการไทยเถอะ

จริงแล้วตอนนี้ระบบราชการหรือทุกระบบในประเทศไทย
เปิดให้คนพิการเนี่ย สามารถร่วมทำงานได้ เปิด โอกาส ค่ะ
ร่วมรับราชการร่วมทำงานได้แล้วนะครับ
ชาวเน็ตก็เลยส่งกำลังใจให้รัวสำหรับหนุ่มรายดังกล่าวนี้
สอบอะไรอะ เป็นการสอบท้องถิ่น
สอบเท่าไหร่นะฮะทั่วประเทศเนี่ยสี่แสนกว่าคน อื
แสนกว่าคนเพื่อเป็นการสอบภาคกสอบภาคขอ
ถ้าใครเคยสอบรับราชการก็จะมีภาคกอแล้วก็จะมีภาคขอนะครับ
แต่สำหรับศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย สอบ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย คน
กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการจัดสนามสอบ
แล้วก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้พิการเข้าร่วมสอบรับราชการครั้งนี้ได้
แต่การสอบรับราชการคือต่อให้พิการก็จริง
ก็ต้องมีการสอบเหมือนกับข้าราชการคนสอบทั่วไป
ก็คือต้องผ่านภาคกรแล้วก็ภาคขอด้วยนะครับ
ชาวเน็ตส่งกำลังใจให้รัวกับพ่อหนุ่มรายนี้ฮะ